คุณผู้ชมครับตั้งแต่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ สิบหก มกราคมนะครับ
นี่คือโค้งสุดท้ายของการประชุมนอกสถานที่โดยคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
ที่ออกไปประชุมกันและเป็นการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูลลงรายมาตรานะครับ
ณขณะนี้ถือว่าเราเริ่มจะเห็นรายละเอียดเบื้องต้นแล้วนะครับ
และใกล้จะเสร็จสิ้นทั้งฉบับแล้ว
เราไปติดตามความคืบหน้าของการประชุมครั้งนี้ล่าสุดพร้อมกันกับคุณนำโชคบุญชู
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรีครับ
การประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนั้นก็ใกล้ที่จะได้เห็นร่างฉบับสมบูรณ์แล้วนะครับ
เหลือเพียงอีกหนึ่งวันขณะที่ในวันนี้มีการบัญญัติหลักการเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
วันที่ หก ของการร่างรัฐธรรมนูญนอกสถานที่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ
กรทพิจารณาเสร็จสิ้นไปแล้วในหมวดว่าด้วยเรื่องของศาล องค์กรอัยการ
การปกครองส่วนท้องถิ่น และการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญรวมแล้ว สองร้อยหกสิบเอ็ด มาตรานะครับ นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรธนั้นระบุว่าการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นต้องผ่านการพิจารณาของสภาทั้งสามวาระนะครับโดยกำหนดให้แก้ไขได้ในสามหมวดคือบททั่วไปพระมหากษัตริย์และการแก้ไขเพิ่มเติม
ส่วนหมวดอื่นๆนั้นสามารถแก้ไขได้เลยนะครับโดยไม่จำเป็นต้องกำหนดระยะเวลาไว้

เกี่ยวกับกรณีไม่มีบทบรรยัติบังคับใช้
กรณีใดให้อำนาจสารรัฐธรรมนูญชี้ขาด
ซึ่งก่อนสารรัฐธรรมนูญจะชี้ขาดในช่องทางนี้
จะต้องตัดสินตามบทกฎหมายก่อนนะครับ
แต่ถ้าไม่มีบทกฎหมายที่จะใช้ชี้ชัดนะครับ
จะต้องตัดสินตามประเพณีการปกครอง
คือช่องคนช่องทางที่จะมาหาสารรัฐธรรมนูญเราก็เปิดกว้างขึ้น
แล้วก็ถ้ามันมีปัญหาเกี่ยวกับองค์กรอะไร
องค์กรนั้นเขาก็มาไม่ต้องทะเลาะกัน

แต่ก่อนนี้มันเขียนว่าเมื่อเกิดข้อโต้แย้งกัน

ก็บอกโอ้ยอย่างนี้แล้วสารลำนูนก็ทำงานแย่

ก็ต้องทำงานมากขึ้นหน่อยธรรมดา

ว่ากรทได้กำหนดในหมวดว่าด้วยองค์กรอิสระ
ให้มีมาตรการใหม่โดยสตง ปปช กกต สามองค์กรหารือร่วมกัน
เพื่อแจ้งเตือนไปอย่างคณะรัฐมนตรีและรัฐสภา
ในกรณีรัฐบาลดำเนินนโยบายสร้างความเสียหายให้กับประเทศ
เพื่อให้รัฐบาลนั้นระงับยับยั้งแก้ไขนโยบายที่สร้างความเสียหาย
นายอมรวานิสวิวัฒน์โคศกกรทระบุว่า
ตลอดทั้งวันนะครับกรทพิจารณาในหมวดศาล
กำหนดให้สารรัฐธรรมนูญนั้นมีการแก้ไขเรื่องผู้ทรงคุณวุฒิ
โดยให้ผู้ที่จะดำรงตำแหน่งตุลาการสารรัฐธรรมนูญนั้น
ต้องเป็นศาสตราจารย์มาแล้ว ห้า ปี
ส่วนวาระการดำรงตำแหน่งของสารรัฐธรรมนูญนั้นให้มี เก้า ปี

ส่วนศาลทหารและก็ศาลปกครองนั้นกรทยังคงหลักการเดิม
ในวันพรุ่งนี้นะครับกรทนั้นก็จะมีการทบทวนร่างอีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วก็มีการตั้งเป้าด้วยว่าจะต้องไม่เกินสองร้อยห้าสิบมาตรา
ขณะที่บทเฉพาะการนั้นอาจจะมีการนำกลับไปพิจารณาที่กรุงเทพมหานครครับ นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ